ตามติดผลการแข่งขันซีเกมกันแบบเต็มๆส่วนความเคลื่อนไหวความสำเร็จของธีราทรบุญมาทันกับโยโกฮาม่า
เอฟมารินอสเดี๋ยวเราค่อยติดตามกันนะครับในช่วงของข่าวเย็นรวมถึงหลังเกมนะครับ
เข้าสู่วันที่สองแล้วนะครับสำหรับการชิงชัยในส่วนของกรีฑาซึ่งทัพนักกีฬาไทยต่างช่วยกันโกยเหรียญทองได้อย่างเป็นกอบเป็นกำครับ
โดยรายการไฮไลท์ที่นักกีฬาไทยลงแข่งขันต้องยกให้วิ่ง สองร้อย เมตรชาย
ผลปรากฏว่าเป็นเจ้าไอซ์หรือเฉาก๊วยชยุทธคงประสิทธิ์นมกดหนุ่มม้ามืดวัย ยี่สิบ ปี
ชาวสุราษฎร์ธานีนะครับที่ประเดิมซีเกมเป็นครั้งแรกเฉือนเข้าเส้นชัยเอาชนะเพื่อนรักตัวเก่ง
อย่างสิริพลพันแพรไปได้ด้วยเวลา ยี่สิบจุดเจ็ดหนึ่ง วินาทีคว้าเหรียญทองไปครอง
พร้อมกับโชว์เครื่องรางที่ห้อยคอลงวิ่งที่ถือว่าฮอตฮิตในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นั่นคือลุงไข่วัดเจดีย์ซึ่งเจ้าตัวบอกว่ามีแล้วสร้างความมั่นใจได้ดีเลยทีเดียวครับ
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับ เป็นการติดซีเกมครั้งแรกของผม
แล้วผมก็ได้ทำเหรียญทองให้ตัวเองกับ แล้วก็กับประชาชนชาวไทยด้วยครับ
ส่วนเหรียญทองที่สองของทัพกรีฑาไทยได้จากวิ่ง หนึ่งหมื่น เมตร เป็นคีรินตันติเวชลูกครึ่งไทยอเมริกัน
อาศัยความอึดวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่ง สถิติ สามสิบ นาที สิบเก้าจุดสองแปด วินาที
เท่านั้นยังไม่พอไทยเรายังกวาดเพิ่มได้อีกสองเหรียญทองนะครับในกรีฑาประเภทลาน
จากปริญญาเฉื่อยมะเลือง นักกีฬาเขย่งก้าวกระโดดหญิงทำสถิติ สิบสามจุดเจ็ดห้า เมตร
รวมถึงกิติพงศ์บุญมาวัน นักกีฬาขว้างค้อนวัย ยี่สิบสาม ปี ที่อกหักจากซีเกมครั้งก่อนนะครับ
ได้เพียงเหรียญเงิน วันนี้มาดีขว้างได้ไกลถึง หกสิบเจ็ดจุดห้าหก เมตร
คว้าเหรียญทองได้สำเร็จพร้อมทำลายสถิติซีเกมด้วยนะครับ
รวมผลงานทีมกรีฑาไทยในวันเดียวคว้าไปได้ถึง สี่ เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญทองแดง
คงต้องมาดูว่าหลังจากนี้ฟอร์มจะยังแรงโกยทองได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่นะครับ ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเมืองคลาร์กประเทศฟิลิปปินส์